มีคนเขาเรียกผิดอย่างนี้เหมือนกันนะเออนะคะ
มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
คุณบอยเนี่ยไปขึ้นรถแท็กซี่แล้วพี่แท็กซี่ก็น่ารักนะ
ทักทายกันคุณบอยปกรณ์ลำใช่ไหมครับ

ไม่ใช่ไม่ใช่เรียกเอามารวมกันเฉยค่ะ
ตั้งแต่ขับมาเนี่ยเพิ่งเคยเจอดารา
ขอถ่ายรูปหน่อยนี่พี่แท็กซี่ว่าอย่างนี้
ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็ตอบติดตลกไปว่าถึงแล้วให้ถ่ายสามรูปเลย
ถ้าไม่เรียกประกอบลำนะให้แปดรูปไปแล้วอารมณ์ดีจริงค่ะ
นอกจากอารมณ์ดีแล้วนะคะยังใจปล้ำอีกด้วย
โดยเฉพาะกับคุณแม่งามทิพย์ค่ะซึ่งวันเกิดท่านที่ผ่านมานะ
หนุ่มบอยทุ่มทุนให้เงินจำนวนนึงเป็นจำนวน เก้าแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
เป็นของขวัญด้วยถือเคล็ดเลขเก้าซะด้วยนะคะเป็นเลขมงคลเนาะ
ส่วนคุณแม่ค่ะได้เงินจากลูกชายเป็นของขวัญก็แฮปปี้ดี
แต่ออกปากหนุ่มบอยนะบอกหนุ่มบอยว่าเออจริงนะอยากจะมีหลานมากกว่า
บอกกันชัดแบบนี้นะคะโอ้สะเทือนไตค่ะสะเทือนใจ
บอยปกรณ์จริงนะคะไปฟังหนุ่มบอยมีลุ้นขึ้นไหมจ๊ะ
แม่เขาไม่ได้ไม่ได้ดีใจที่แบบได้ได้ของขวัญอะไรแต่ว่าเหมือนกับก็ดีใจแค่ว่าเป็นวันเกิด
แล้วก็ทุกคนก็ ให้ อวยพรเขาอะไรอย่างนี้ครับบอกเหมือนเดิม
ก็บอกว่าให้ผมแบบว่ารีบมีแฟนได้แล้วอะไรอย่างนี้
ก็อยากอุ้มหลานอะไรอย่างนี้ เริ่มเริ่มพูดบ่อยขึ้นเรื่อย
ไม่ได้เชิงว่ากดดันมากขึ้นแต่ก็เป็นสิ่งที่เราทำให้เราแบบคิดถึงบ่อยขึ้น
ก็ล่วงเลยมานานเหมือนกันนะครับก็ มันก็ยากอะ เออยากจริง
ชินด้วยแฮปปี้กับชีวิตโสดด้วยแต่ว่าก็ถึงวัยที่จะต้องมี
แล้วก็อยากมีด้วยมันก็ผสมปนเปย์กันไปอะไรอย่างนี้
คนนั้นจะเข้ามาแบบอยู่กับผมอะไรหรือว่าครอบครัวก็คือต้องเข้ากับแม่ได้
แล้วก็คือเป็นคนที่แบบแม่เขาคงอยากได้คนที่มาดูแลผมนะผมว่านะ
เข้ากับแม่ได้ต้องเข้ากับน้องได้ด้วยอันนี้คือด่านสำคัญนะคะ
พอพูดถึงเรื่องความรักแล้วน้ำเสียงน้ำเสียงดูดูต่ำลงต่ำลง ดูไม่ค่อย
สามสิบห้าแล้วเราไม่ควรชินเรื่องความโสดนะคะพี่บอยหาให้อย่างที่คุณแม่ขอเถอะค่ะ